ไปดูเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์ในงานศพที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยอุกอัดมากค่ะ

คือมีผัวเมียคู่หนึ่งเป็นเจ้ามือในงานศพ
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คนร้ายได้เงินสดไปเท่าไหร่คุณเชื่อไหม
คุณรู้ไหมล้านกว่าบาท
มันเป็นบ่อนลอยในงานศพเนี่ย
เงินสดได้ล้านกว่าบาทพร้อมกับทองรูปภัณฑ์ไปสิบบาท

เป็นเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่วัดท่าแพรริมถนนสายนครศรีธรรมราชบางปู
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบนายสมยศลาวัลอายุห้าสิบเก้าปี
โอ้โหตอนนั้นไปถึงนะอาการตื่นตกใจเลยค่ะ
และนายสมยศเองก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณที่กกหูซ้าย

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น
สอบถามนายสมยศเล่าบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีการจัดงานศพของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง
แล้วก็มีการจัดให้เล่นการพนันที่งานศพนั่นแหละ
ตัวเองจึงมาเป็นเจ้ามือการพนันในงานศพดังกล่าว
กระทั่งใกล้สว่างตัวเขากับภรรยาได้เดินมา
กไก่ททหาร เก้าห้าสี่สาม นครศรีธรรมราชกะว่าจะกลับบ้าน
แต่จู่ก็มีคนร้ายเป็นชายสองคน
เข้ามาประกบตัวเขาและภรรยานั่งอยู่ภายในรถ
แล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับข่มขู่บอกว่าห้ามขัดขืน
ให้ส่งทรัพย์สินมีค่ามาให้หมด
แต่ตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหใครจะส่งคุณคะก็ยังห่วงทรัพย์สินไง
พยายามที่จะขัดขืนสุดพลังค่ะจึงถูกด้ามปืนเนี่ยทุบเข้าที่ศีรษะ
ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบเลยนะคะ
จากนั้นคนร้ายก็กวาดทรัพย์สินไปหมดเลยค่ะ

ชิปชิปแทนเงินสดอีกมูลค่ากว่าห้าแสนบาท
นาฬิการูหนึ่งเรือนทองรูปภัณฑ์หนักอีกสิบบาทไปด้วย
แล้วก็หลบหนีหายไปทั้งสองคน
หลังเกิดเหตุเจ้าตัวรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ขอความช่วยเหลือแล้วบอกว่าให้ติดตามตัวคนร้ายให้หน่อย
ส่วนภรรยาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ตำรวจมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

แล้วก็สพใกล้เคียงให้ช่วยกันสกัดจับคนร้ายรายนี้
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบตัว
จากนั้นตำรวจก็เชิญตัวผู้เสียหาย

เบื้องต้นคาดกันว่ากลุ่มคนร้ายมีมากกว่าสองคน
แต่ตอนที่เข้าไปในก่อเหตุเนี่ยไปก่อเหตุเนี่ยมีสองคน
แล้วก็น่าจะวางแผนการก่อเหตุมาเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ